รำนะคะแก้บนค่ะ
คือหน้าบอร์ดคาสนะคะ คือฝนตกอะ คือทั้งร้อนทั้งฝนตกอะ

แล้วคือมันปลอยแล้วในช่วงที่เขาจะลำแก้บนด้านหน้าค่ะ

แล้วปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมคะ เดี๋ยวมีภาพให้ ดูค่ะ ที่ ทุกคน
ปรากฏว่าเขาก็พานักแสดงมาแนะนำแต่ละคนแต่ละคน
ท้ายที่สุดแล้วนะคะเขาก็ให้ภูมิกับนะคะก็คือพี่ใหม่ค่ะ
พี่ใหม่นะคะเป็นผู้กำกับนะคะแล้วก็อันนี้พี่โป๊เบลล่า
อันนี้มาลำตอนที่ฝนหยุดแล้วนะคะแต่ก่อนที่จะได้
แล้วก็พาพี่ปราบนะคะซึ่งรับบทเป็นคุณ

ไปปักทูบคุณผู้ชมด้านหลังแล้วปรากฏว่า
ฝนหยุดฝนหยุดจริงคุณผู้ชม

คือมันไม่ได้เกิดแค่ครั้งเดียวในการที่แบบว่า
ให้พี่ปราบนะซึ่งรับบทเป็นสมเด็จพระนารายของเราเนี่ย

ก็มีอยู่ฉากหนึ่งนะคะในตอนที่ถ่ายทำละคร
เป็นฉากที่แบบว่าพระนารายทรงเสียใจมากนะคะ
ที่จะต้องสูญเสียคนในวังอะไรอย่างนี้ค่ะ
ปรากฏว่ามันถ่ายไม่ได้ฝนตกตลอด
แล้วก็คือพี่ปราบเนี่ยไปจุดเขาเลยเดินไปกลางแจ้งนะคะ

ฝนหยุดแล้วก็ถ่ายได้นะคะ

ก็เลยต้องเป็นคนรับหน้าที่เป็นผู้หยุดฝนตลอดกัน
ใช่นะคะรวมไปถึงภาพน่ารักของพี่โป๊ปแล้วก็เบลล่าที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ
ก็คือจริงแล้วไม่ได้ซ้อมเพราะว่ายุ่งทั้งคู่นะคะ
อันนี้เหมือนรำกลองยาวนะพี่แจ๊คดูทุกคนสนุกสนานกันมากแน่นอนว่าแฮปปี้มาก

แล้วมีกระแสหนึ่งเขาบอกโอ้โหอาจจะน่าเบื่อหรือเปล่า
เห็นว่าจะมีการยอดยืดตรงยืดตอน
เพราะว่าด้วยความว่ากระแสละครเขาฮิตและยืดแบบนี้
หรือว่าไปยัดอะไรเนื้อหาเพิ่มมันจะสนุกหรือเปล่า
เห็นว่าสามตอนที่เพิ่มมานี้นะคะเดี๋ยวจะว่ายังไงเดี๋ยวไปฟังเขาเลยดีกว่า

วันนี้ก็อัศจรรย์นะคะเพราะว่า
กรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่าตก
โอ้โหก็อันนี้ส่งค่ะบารมี
รัชกาลที่ห้าและสมเด็จพระนาราย
ก็ทำให้ปักปุ๊บก็ฝนหยุดเลย
ใช่แล้วก็คือแดดออกเลยตอนนี้นะคะ
ใช่ค่ะแดดออกถึงตอนนี้เลย

หลายคนเข้าใจว่าพี่หน่องทำหรือว่ายังไงคะ?
จริงแล้วเนี่ยค่ะทางพี่หน่องก็คือ
ตอนนี้ตัดต่อถึงตอนที่สิบสี่นะคะ
วันที่สิบห้าขนาดนี้เราก็ยังลุ้นกันอยู่

ทางสถานีก็น่ารักมาก
ตอนนี้ก็ทางช่องสามก็มีการตัดต่อ

แต่การนำเรื่องทั้งหมดมาเล่าอย่างย่อ

ค่ะว่ากันตามนั้นนะคะ
แล้วก็ดิฉันขอ spoil นิดนึงแล้วกันนะคะ เมื่อวานฉันไปกองมาค่ะฉันจะเล่าให้ฟังเลย คือภาคสองอะคุณผู้ชมที่เป็นเออเขาเรียกนะพรหมลิพรหมลิขิต เขาจะมีลูกเนี่ยค่ะดิฉันแอบถ่าย มาใช่โธฉันไม่แอบได้ยินมาบอกว่ากาลเกตเนี่ยจริงๆเกตสุพังกาลเกตค่ะไปรู้อะไรมาคะค่ะ ลูกฝาแฝดด้วยเหรอ
เกรดสุรางกับการะเกดเนี่ยชาติพบก่อนหน้าที่จะมาเป็นเรื่องบุภเพสันนิวาส

นะคะแล้วก็เกิดมาแล้วก็นี่แหละค่ะ
ก็ในท้ายที่สุดแล้วนะคะตอน happy ending ของละครเรื่องบุเภสันนิวาสเนี่ย
ก็คืออย่างที่ทราบพระนางก็คือได้แต่งงานกัน
นี่สปอยหมดไม่ได้นะเดี๋ยวคุณผู้ชมจะโกรธ
ฉันก็เล่าให้ฟังว่านี่คือเป็นน้องนักแสดงซึ่งจะมารับบทบาทนะคะ
เป็นลูกของการะเกดนะคุณผู้ชมอย่าไปบอกใครนะคะ
ไม่มีใครรู้แล้วล่ะ
รวมไปถึงเมื่อวานวันเอพูเอฟอีพู

คุณผู้ชมมันจะมีเพจหนึ่งที่บอกว่า

เขาก็เล่าท่านมีบันทงบันทึก
สรุปตัวท้ายเขาบอก

โดนหลอกกันไปทั่วบ้านทั่วเมืองเลยทีเดียวนะคะ